คุณผู้ชมครับตอนที่มันมีโควิดสิบเก้าหนักเนี่ย
เราก็บอกว่าโควิดสิบเก้าเป็นอุปสรรคต่อการท่องเที่ยว
แต่คราวนี้อ้างไม่ได้แล้วครับ
นักท่องเที่ยวชาวอังกฤษเขาเพิ่งมาเที่ยว
คนร้ายชาวไทยไปคว้ากระเป๋าเขาแล้วหนี
มันอาจจะดึกสักหน่อยนะครับเนี่ยครับ
ชาวอังกฤษสองคนนะฮะเขาวางกระเป๋าอยู่ที่ริมหาดที่อ่าวนางจังหวัดกระบี่
แล้วเดินลงไปเล่นน้ำทะเลจากนั้นไม่นานครับมีผู้ชายคนหนึ่งนะฮะ

ปรากฏว่านักท่องเที่ยวชาวอังกฤษก็หันมาเห็นพอดีวิ่งตามครับ
ไปคว้าตัวคนร้ายนะครับไว้จนรถจักรยานยนต์ของคนร้ายเนี่ยล้มลง
กอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอยู่นี่ฮะนี่คุณผู้ชมคนร้ายเพิ่งเดินมา
ประมาณสักตีสองกว่าใช่ไหม ใช่ครับใช่ครับคุณวราพร
นี่แหละครับมาถึงแล้วเห็นของแล้วแล้วก็เห็นกระเป๋าแล้วไปละไปละครับ
นี่แหละฮะจังหวะนี้แหละครับนักท่องเที่ยวก็หันมาเห็น
ไปกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอยู่นะครับแต่ว่าคนร้ายเนี่ยดิ้นหลุดได้นะ
หลังจากจังหวะนี้ฮะเนี่ยครับกำลังสตาร์ทมอเตอร์ไซค์ไป
เขาก็นะไม่อยากเสียของของเขา
คนร้ายได้เงินสดไปสักประมาณห้าพันบาทครับ

เหตุเกิดตอนเกือบเกือบตีสามครับ
ของ ยี่สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมา

พบว่าคนร้ายเคยเป็นอดีตนักมวยชื่อดังของภาคใต้
เป็นนักมวยเดินสายชื่อเด่นแสนชัย

เรื่องต้นคนร้ายยอมรับสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุจริงครับ
ค่ะนี่แหละค่ะ ก็
เสียภาพลักษณ์การท่องเที่ยวนะคะ
แต่ตำรวจก็บอกว่าต้องรีบจับให้ได้โดยเร็ว
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวส่งผลกระทบนะคะ